มาตามติดความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยนะครับ
ก่อนที่จะลงแข่งขันเกมในรอบรองชนะเลิศ

เจอกับทางมาเลเซียนะครับ

การฝึกซ้อมในช่วงโค้งสุดท้าย

ทางมาโนโพลกิ้งก็มีความมั่นใจนะครับ
รวมถึงกิจสดากาแมนก็อยากจะบุกไปเอาชนะก่อนให้ได้ครับ

เมื่อวานก่อนที่จะออกไปเยือนมาเลเซีย

มีการจัดการเรื่องของการเล่นแล้วก็แท็กติกที่ยอดเยี่ยม
มีผลงานในรอบแรกที่ถือว่าใช้ได้เลยแหละครับ

ซึ่งก็มีวิธีการในการเตรียมทีมเข้าสู้กับคู่แข่งได้ดีมาตลอด

หัวหอกที่ซัดไปแล้วห้าประตูในรายการนี้
นำเป็นดาวสันโบก็แยกซ้อมจากเพื่อร่วมทีมครับ
มาโน่ยังพูดถึงการไปเยือนมาเลเซียที่ต้องเจอกับแฟนบอลหลายหมื่นคนนะครับ
เขาบอกว่าก็เป็นแมชที่ยาก
แต่ว่าไทยเนี่ยก็ผ่านมาได้แล้วในเกมกับอินโดนีเซีย
ส่วนเรื่องของสภาพสนามที่แตกต่าง

เพื่อเพิ่มความคุ้นชินกับการเล่นบอลหรือว่าการจบสกอร์
ต้องการเห็นสภาพสนามว่าแตกต่างจากที่เคยเจอมาหรือเปล่า
แต่มันก็ไม่ใช่ข้ออ้างครับ
กฤษฎากาแมนแข้งทีมชาติไทยหนึ่งคนให้สัมภาษณ์นะครับ
เขาบอกว่าก็เป็นเรื่องดีที่จะเล่นต่อหน้าแฟนบอลที่เยอะนะครับ
แต่เป้าหมายคือไทยต้องการชนะอยู่แล้ว
แล้วก็บอกว่ามาเลเซียเนี่ยเป็นทีมที่มีจุดเด่นเรื่องของความแข็งแรงการเข้าบอลที่หนักหน่วงครับ
ในสนามมันมันดูน่าน่าเล่นยิ่งขึ้นครับ ก็ต้องเอาชนะตั้งแต่แมตช์แรกเลยครับ ก็น่าจะเป็นเรื่องความแข็งแรงแล้วก็เรื่อง การเล่นเกมที่หนัก ของเขาด้วยครับ ส่วนชนาธิปสรงกระสินธ์นะครับเดินทางไปให้กำลังใจ เพื่อนๆทีมชาติไทยนะครับ

บอกว่าจะมาหลายครั้งแล้วแต่ว่าเพิ่งมีโอกาสเข้ามา

แล้วก็จะมาเอาพระที่ธีรทรด้วยนะครับ

ก็พร้อมจะข่มขวัญนักเตะทีมชาติไทยอยู่แล้วที่บุกิจจาริว
ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ร่วมเล่นด้วยแต่ก็เชียร์อยู่
ขอให้โชคดีและได้รับชัยชนะกลับมาครับ
เกมที่ทีมชาติไทยไปเยือนบูกิจจาริวนะครับ

นัดที่ สอง แพ้ สอง ต่อ สาม แล้วก็ หนึ่ง ธันวาคมนะครับ ในปี สองพันสิบแปด ในศึกอาเซียนคัพรอบรองชนะเลิศเกมแรกเสมอ ศูนย์ ศูนย์
และก็ล่าสุดครับในบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับบุกไปแพ้หนึ่งต่อสองในปีสองพัน
ก็ผ่านตัวเองนะครับมาเล่นบอลสนามใหญ่ตามความฝันนะครับ
แล้วก็ลงซ้อมทันทีเจ้าตัวต้องการเล่นฟุตบอลอาชีพนะครับ
เติมเต็มสิ่งที่ต้องการในวัยเด็กนะครับและผู้บริหารของสโมสรนครปฐมเนี่ย
ก็รู้จักมักจีกันอยู่แล้วนะครับเพราะว่ากิษดาเนี่ยเล่นบอลเดินสายในช่วงพักเล็กของนักฟุตซอลเนี่ย
อยู่แถวเส้นของบ้านโป่งราชบุรีแล้วก็นครปฐมอยู่แล้วครับ
มาเจอกับนักเตะของนครปฐมหลายคนก็เล่นบอลเดินสายด้วยกันมา
ไม่มีปัญหาในเรื่องของการปรับตัวนะครับเดี๋ยวดูเลขสองจะสร้างปรากฏการณ์ได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ